ขอเปิดบัญชีใหม่อีกหนึ่งบัญชีก็แล้วกันนะคะ

มันเกิดมาไม่มีรูก้นนะคะคือไม่มีรูทวาร

ทรมานนะคะเนี่ยค่ะ

ขออนุญาตนะคะขอคนใจบุญช่วยระดมทุน

เวลาปวดท้องเนี่ยจะร้องร้องร้อง

คนรักหมาก็เข้ามาแสดงความเห็นแล้วก็ช่วยกันแชร์

เป็นหมาเพศผู้

นางสาววนิดาลีภัยศาลเจ้าของโพสต์
แล้วก็นายชัยเอกกมุชชาติแฟนนุ่มค่ะ
เขาบอกว่าที่รอบอวัยวะเพศหมาตัวนี้เนี่ย
มันมีน้ำไหลเป็นระยะระยะแล้วก็มีแผล

นางสาววนิดาเธอเล่าบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

มีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเอามาให้ดูบอกว่า

พอตกกลางคืนก็จะร้องเสียงดัง

ก็ปรึกษากับแฟนบอกว่าเอามันไปผ่าตัดไหม

ยิ่งเป็นหมายิ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กเนี่ย

ระดมทุนจากเพื่อนให้นำมารักษา

ทั้งสองคนก็พาหมาน้อยตัวนี้ไปโรงพยาบาลสัตว

ค่ารักษาอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่ายังไม่สามารถผ่าได้ตอนนี้
เพราะว่ามันเพิ่งจะอายุแค่สัปดาห์เดียว

มันอยู่ตรงไหนจะได้ผ่าถูกจุด
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะช่วย

คุณวนิดานะคะ แล้วมันจะขับถ่ายยังไงอะสงสารอะ

อะคุณมันก็ต้องร้องต่อไปใช่ไหมสักพักมันจะ
ต้องท้องบวมเป่งแน่ ท้องอืดนะครับ